ช่วงนี้นะคะเทรนด์ออกกำลังกายกำลังมาแรงค่ะ
สำหรับสาวสวยที่อยากจะมีหุ่นเฟิร์มนะคะก็สามารถเล่นได้ในกีฬามวยไทยค่ะ
เสียเวลาต่อวันไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับมวยไทยไม่ได้เป็นแค่ศาสตร์และก็ศิลป์นะครับแต่ว่ามวยไทยยังช่วยทำให้หุ่นของเราเนี่ย
ฟิตแอนด์เฟิร์มได้ด้วยอย่างเช่นคุณพลอยที่ยืนอยู่ด้านข้างผมสวัสดีครับ
เป็นไงมาไงขอถามก่อนเลยว่าได้มาเรียนมวยไทยแล้วทำให้ร่างกายถ้าไม่มีซิกแพคขนาดนี้
ค่ะแน่นอนก็จริงๆกีฬามวยไทยเป็นกีฬาที่เป็นศิลปะของประจำชาติของไทยเรานะคะพลอยก็มีความชื่นชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เนื่องจากคุณพ่อครูตุ้ยครูยอดธงเสนานันท์นะคะท่านท่านก็เป็นปรมาจารย์ครูมวยไทยแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งค่ายมวยศิษย์ยอดธงที่พัทยาแห่งนี้
แล้วพลอยก็เป็นเหมือนทายาท ค่ะ ตัวเล็กๆที่คอยสืบทอดกีฬานี้ให้กับทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเป็นที่รู้จักกันค่ะ
หุ่นนี่ fit and firm แล้วก็ซิกแพคนี่ต้องบอกว่าคือรูปของคุณพลอยแล้วก็รูปหุ่นของพลอยซิกแพคคุณพลอยเนี่ยในกระแสโซเชียลนี่เยอะมากๆ
ลับที่ทำให้หุ่นเป็นอย่างนี้ ต้องออกกำลังกายด้วยมวยไทยวันละกี่ชั่วโมงครับ

พลอยจะมาออกกำลังกายด้วยมวยไทยนะคะพลอยเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ
ก็คือเข้าโรงพยาบาลทุกเดือนเลย
เสียค่ายาก็เป็นเป็นหลักพันหลักหมื่นนะคะ
ด้วยด้วยความที่เราก็คิดว่าโรคภูมิแพ้มันหายยาก
เราก็อ่านข้อมูลนู่นนี่นั่นตลอดเลย
เลยว่าเออลองลองมาออกกำลังกายแบบว่าจริง ๆ จังๆดูนะคะ
โดยโดยโดยใช้มวยไทยที่บ้านเราคุณพ่อเรามีอยู่แล้วอะค่ะ
พอได้ออกออกกำลังกายไปสักระยะหนึ่ง
ช่วงไม่กี่เดือนเองโรคภูมิแพ้ก็หาย
ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่ามหัศจรรย์กับตัวพลอยมากเลยค่ะ
แต่ผมเชื่อนะครับว่าสำหรับเธอแล้ววันนี้
มวยไทยไม่ได้แค่ทำให้สุขภาพดีแล้วก็หุ่นสวยเท่านั้นครับ
เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ภาคภูมิใจที่สุด
คือการได้ทำหน้าที่ลูกหลานชาวไทยที่ดี
เธอเองได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบสารมวยไทย
เพราะว่ามวยไทยก็คือศาสตร์ของแผ่นดินศิลป์ของประเทศ
สุรพัฒน์จารุมณีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ